ช่วงนี้เราจะกลับมาดูความคืบหน้าจากเหตุการณ์โรงพยาบาลพระราม๒
ที่มีข่าวมีคราวว่าปฏิเสธไม่รับการรักษาผู้หญิงที่ถูกสาดน้ำกรดมา
จนทำให้เธอนั้นต้องย้ายโรงพยาบาลแล้วก็ทำให้เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ล่าสุดก็จากการตรวจสอบพบว่ามีความผิดถึงห้าข้อด้วยกันนะครับ
ก็มีโทษทั้งจำและปรับนะครับ
ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นข่าวที่โด่งดังไปแล้วนะครับ
ล่าสุดทางด้านของนายแพทย์นัทธวุฒิประเสริฐศิริพงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวผลการสอบสวนของคณะอนุกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
คนไข้ที่บาดเจ็บจากการถูกสาดน้ำกรดสุดท้ายเนี่ย
ก็เสียชีวิตหลังจากที่เมื่อวานได้รับฟังข้อมูลจากฝ่ายผู้ร้องแล้วก็ฝ่ายผู้ถูกร้องไปแล้วนะครับ
นายแพทย์นัทธวุฒิเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้สั่งการให้พนักงานเจ้าหน้าที่
ลงพื้นที่โรงพยาบาลพระรามสองเพื่อไปรวบรวมข้อมูล
ขณะที่เกิดเหตุทั้งจากเอกสารทางการแพทย์ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบ
พยาบาล และนำข้อมูลเสนอให้กับที่ประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียน มีมติแจ้ง ห้า ความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา สามสิบสี่ สามสิบห้า และ สามสิบหก กับผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการสถานพยาบาล
ความผิดที่หนึ่งนะครับในขณะที่เกิดเหตุผู้ดำเนินการสถานพยาบาลปล่อยประละเลยให้ผู้อื่นที่ไม่ใช่แพทย์
ก็คือในเหตุการณ์นี้คือพยาบาลดำเนินการแทนแพทย์นะครับ
ข้อหาที่สองไม่ควบคุมดูแลให้แพทย์ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบวิชาชีพ
ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการสถานพยาบาลไม่จัดให้มีรายงานหลักฐานเกี่ยวกับผู้ป่วย
ไม่ควบคุมดูแลการประกอบกิจการสถานพยาบาลให้เป็นไปตามมาตรฐาน โดยเฉพาะการส่งต่อผู้ป่วยโดยรถแท็กซี่ที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน
ไม่ควบคุมและดูแลให้ผู้ให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ป่วยจนพ้นขีดอันตรายตามมาตรฐานวิชาชีพและตามประเภทของสถานพยาบาล
ส่วนกรณีที่โรงพยาบาลพระรามสองทำการดัดแปลงอาคารจอดรถเป็นอาคารรับผู้ป่วยนอก
ก็สั่งการให้หยุดใช้สถานที่ดังกล่าวไปจนกว่าจะมีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง
เพื่อให้คณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบก่อนนะครับ

ได้มีการดัดแปลงแก้ไขต่อเติม อาคารจอดรถ นะครับ มาเป็น ห้องตรวจผู้ป่วยนอก
พนักงานเจ้าหน้าที่ของเราที่ไปตรวจพบก็สั่งให้ปิดทันทีนะครับ
ด้วยวาจาและในวันรุ่งขึ้นเราก็มีหนังสือ
อย่างเป็นทางการให้มีการปิดใช้พื้นที่ ที่มีการ ปรับปรุงแก้ไขให้เป็นผู้ป่วยนอก
โดยไม่ได้รับอนุญาต
นี้คณะกรรมการยังมีมติให้แจ้งความร้องทุกข์ในการกระทำผิดทั้งห้าข้อด้วยนะครับ
ทั้งห้ากรณีต่อพนักงานสอบสวนที่สนท่าข้ามในวันพรุ่งนี้
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมต่อไปนะครับ